คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องใกล้ๆตัวเรากันบ้าง

วันนี้เนี่ยสภาพอากาศก็ค่อนข้างดีขึ้นมาแล้วนะคะ
กรุงเทพมหานครวันนี้เขามีการจัดกิจกรรม

และที่สำคัญเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้ว

ว่าให้งดเผางดจุดทูบ

แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะรองปลัดกรุงเทพมหานคร
ลดปัญหาฝุ่นละอองในอากาศพร้อมกัน

ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐแล้วก็เอกชน

เพื่อลดฝุ่นละอองแล้วก็ล้างทำความสะอาดทางเท้า

โดยแพทย์หญิงวันธนีเปิดเผยค่ะ

มาตรการลดฝุ่นละอองมาอย่างต่อเนื่อง
ก็พบว่าคุณภาพอากาศโดยรวม

ฝุ่นละอองเนี่ยมันมันดีขึ้น
หากวันพรุ่งนี้คุณภาพอากาศดีขึ้น

แต่ว่ายังคงต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งนะคะ

จุดธูปเผากระดาษเงินกระดาษทอง
ไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีน
เพื่อบรรเทาปัญหาในขณะนี้ค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นวันไหว้ อีกวันหนึ่งจะเป็นวันตรุษจีนเป็นวันเที่ยว ในวันไหว้นั้น ธูปเทียน ที่เราจุดเยอะๆก็เป็น มลภาวะที่อาจจะซ้ำ
เติมสถานการณ์ได้เหมือนกัน เราคงไม่สามารถจะไปห้ามขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราท่านทำกันมาเป็นเวลานานนะคะ
แต่หมอก็เข้าใจว่าถ้าเราสามารถ
จะให้ความร่วมมือจุดให้น้อย

ขอที่คำอธิษฐานของท่านเป็นจริง

ทางโรงเรียนการบินกรุงเทพมหานคร
นำเครื่องบินเล็กไปโปรยละอองน้ำ

โดยขึ้นบินทีละหนึ่งลำทุกหนึ่งชั่วโมงค่ะ
บินสูงที่ระดับ หนึ่งพัน ฟีต
บรรจุน้ำครั้งละหนึ่งร้อยลิตร

นาทีโดยใช้เครื่องบินเนี่ย

บิน สิบสองถึงสิบห้า เที่ยวบินนะคะ
ขณะที่กรมการขนส่งทางบกก็มีการ
จัดเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจวัดควันดำ
จากท่อไอเสียรถยนต์ทุกประเภท

รอยต่อบนถนนสายหลักแล้วก็สายรอง

แล้วก็รถโดยสารเนี่ยมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
มหานคร แล้วก็ให้ดำเนินการ

เกินร้อยละสี่สิบห้าที่กฎหมายกำหนด
สามารถดำเนินการเปรียบเทียบปรับ

นะคะ อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่า

แต่ว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่

เพื่อลดฝุ่นละอองของหน่วยงานต่าง

ปริมาณฝุ่นละอองเนี่ยลดลงได้ดีขึ้นค่ะ

หนักใจจริงนะคะมันขาวโพลนไปหมดเลย

ถือว่าสูงอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ

ในพื้นที่หลังปั๊มปตทแม่ปะ
แล้วก็ในเขตป่าสงวนป่าแม่ละเมาค่ะ

เรื่องเดิมค่ะลักลอบเผาเศษวัชพืช

ส่วนที่บึงการค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการ

วงทางหลวงบึงกาลแล้วก็ประชาชนจิตอาสา

กวาดแล้วก็ฉีดน้ำล้างทำความสะอาด

โดยเขามีชื่องานด้วยนะคะใช้ชื่อบอกว่า

ลดฝุ่นเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี

ก็จะเน้นเพิ่มรอบการออกปฏิบัติการ

แล้วก็ประกาศห้ามเผาพื้นที่ป่า

ฝ่าฝืนจะบังคับใช้กฎหมาย

จังหวัดนครราชสีมากันสักหน่อย

บรรดาโรงแรมรีสอร์ทร้านค้าร้านอาหารต่าง
เขาพร้อมใจกันจัดโปรโมชั่นลดสนั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปในช่วงนี้
ส่วนในพื้นที่ก็มีการกางเต็นท์หน้าสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียว
มีประชาชนเนี่ยไปจับจองพื้นที่กางเต็นท์เป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ
โดยมีตำรวจเนี่ยคอยดูแลคอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าใกล้ชิดประชาชนให้อุ่นใจกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ